นูต้มแซ่บตีนควายตุ๋นหน้าตาเป็นยังไงติดตามในช่วง ตลอดกิน
มาค่ะคุณผู้ชมมาดูวัตถุดิบหลักในการปรุงเมนูเด็ดที่ชื่อว่าต้มแซ่บตีนควายตุ๋นตุ๋น
ดูสิเนื้อเด้งดึงนี่เอ็นเนอะ
ต้องบอกเลยนะเนี่ยคอลลาเจน
ล้วนเลยไปนี่กรุบกรับอร่อยดีแท้เลยทีเดียว

เป็นเมนูซิกเนเจอร์ที่ขายดีมากมากของร้านกล้วยอาหารป่าค่ะอืม
ควายมาแล้วนะหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเราเอามาปรุงค่ะเนี่ยค่ะดูน่ากินมากๆจริงๆ สมุนไพร เครื่องเทศ ต่างๆน้ำคลุกคลิกนิดนึงนะน้องใบตองเนาะ เทมาใส่ถ้วยแบบนี้โอ้ยทานกับข้าวสวยร้อนๆ นี่แซ่บดีขนาดเลยทีเดียว ใช่ ไป โอ้ดี ดีดีดีอุ้ยกินอะ ดูแซ่บ อืม โอ้ น่าจะกรึบกรึบดีอยู่ อืม เนอะ
เจ้าของร้านค่ะคุณเกรียงไกรยุทธปัญญาอายุสี่สิบหกปีบอกว่าเปิด
มาแล้วสองปีเศษนะร้านนี้เน้นขายอาหารป่าเลยค่ะวัตถุดิบก็มีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกบหมูป่าหนูนาปูปลาไหลปลาแม่น้ำและวัตถุดิบตามฤดูกาลค่ะ แต่ว่าเมนูที่ลูกค้าติดใจมากที่สุดก็คือ ต้มแซ่บตีนควายตุ๋นนี่แหละ อืม เออ คือนี่เห็นไหม อ่านให้ครบนะ ใช่ นะเรียกว่ายอดฮิตยอดนิยมจนจะต้องมีสต็อกตีนควายเก็บเอาไว้ทุกวัน คือของป่าขนาดนั้นเลยนะ
บางทีบางอย่างมันหมดใช่ไหมมัน หาไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ต้องมีสต็อกเอาไว้ หายากจริงๆนะคะทั่วไปเขาไม่ทำขายกันหรอกค่ะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างหายาก แล้วมันเป็นชิ้นส่วนที่แบบมีน้อยนิดอะมันไม่เหมือนเนื้อถูกไหมมันไม่เหมือนส่วนอื่นๆของวัวของควายนะซึ่งก่อนหน้านี้พี่เขาก็ทดลองทำหนังควายตุ๋นนะปรากฏว่าโหผลตอบรับดีมาครับ เออ ค่ะครับ กคราวนี้เลยลองทำต้ม
ไปอุดหนุนกันได้นะตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่ม
เบอร์โทรศัพท์หน้าจอนะคะติดต่อไปได้ที่ร้านคุณเกรียงไกรร้านกล้วยป่าค่ะ
คือพิศนุโลกเป็นจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารป่าปลาแม่น้ำ

มีหลายร้านติดแถวมนมีเยอะ
ค่ะมีโอกาสไปกัน มนเรสวน